คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
ไปดูกรณีตำรวจสพคูคศจังหวัดปฐุมธานี
ที่เข้าจับกลุ่มพลตำรวจตรีกัมพลลีลาประพาพร

พร้อมพวกแล้วก็พลเรือนรวมสิบคน

เลวร้ายของวงการตำรวจที่ต้องมีการผ่าตัด
ดังนั้นจะผ่าตัดยังไงติดตามการวิเคราะห์
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ภาษาวัยรุ่นก็บอกหัวจะปวดกระบานจะมึนจริงครับ
เรื่องของตำรวจที่คุณบุ๊กเกริ่นไป
ที่จริงเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่
แต่คราวนี้ โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง
มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับพาดหัวหนังสือพิมพ์
หลายฉบับ ท่านดูสิครับ
บิ๊กโจ๊กตามบี้ขบวนการรอจับเพิ่มอีกแปดราย
หัวข่าวต่อมาบอกกวนตำรวจตบทรัพย์มีใหญ่กว่าผู้การ
คือช่วงหลังเนี่ย บางคนบอกว่า
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
เพราะข่าวตำรวจที่ไปจมปลักอยู่กับผลประโยชน์
สิ่งผิดกฎหมาย มันเป็นข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
ซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ ยังไม่ชินกันอีกเหรอ
แต่บางคนบอกเฮ้ยมันชินไม่ได้หรอก
เพราะถึงจุดที่มันไม่ไหวแล้วนะ
มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันลามปามไปถึงจุดที่เป็น
หัวข่าววันนี้ว่าบิ๊กโจ๊กเผย บอยพัทยา
บอยพัทยานี่คือผู้ต้องหาเครือข่ายเว็บพนัน
บอยพัทยาสั่งการตำรวจได้
โอ้ นี่ คุณปล่อยให้คนทำผิดกฎหมายเหิมเกริม
ถึงขนาดสั่งการตำรวจได้
แล้วในข่าวก็บอกตำรวจก็ยอมรับคำสั่ง
จากนายบอยคนทำผิดกฎหมายได้
มันบ้าไปแล้วมันเกินไปแล้วนะครับ
มันถึงจุดที่ไม่ไหวแล้วนะครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่มีรายงานข่าวเฉย
แต่เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
รองผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊ก
ท่านรองบอกว่าการตั้งชุดเฉพาะกิจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสปวสเนี่ย

นายวีระหรือนายบอยเนี่ยได้ร่วมมือกับพลตำรวจตรีกัมพลผู้การ

พอตั้งศูนย์เสร็จ ก็ช่วยกันคัดเลือกตำรวจชุดนี้ด้วยตัวเอง
นาย บอยก็เข้ามามีส่วนร่วมคัดเลือกตำรวจด้วย
เพราะนายบอยสามารถสั่งการตำรวจได้
การที่บุคคลเหล่านี้มีอำนาจมากกว่าตำรวจเพราะ

ตำรวจจึงให้อำนาจ เปรียบเสมือนเป็นนอมินี
จนมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าผู้กำกับการทุกสถานีตำรวจ
ของกองบัญชาการภาคสอง
นี่ สะอึกไหมล่ะครับคนทำผิดกฎหมาย
ร่วมกับตำรวจ ช่วยกันตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีทางเศรษฐกิจขึ้นมา
ในขณะที่ตัวเองเนี่ยก็ก็เป็นนายบ่อนออนไลน์อยู่ด้วยแล้วร่วมกันคัดเลือก
ว่าเอาตำรวจคนไหนมาประจำที่ศูนย์
ผู้ต้องหาหรือนายบอยเนี่ยเป็นคนคัดเลือกเอง
เขาจึงมีอำนาจสั่งการได้ไง
มันปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
วงการตำรวจเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ

ในอดีตเนี่ย ธุรกิจสีดำสีเทา
ก็เป็นที่เกรงใจของตำรวจ
เพราะว่าดูแลตำรวจจ่ายเงินเลี้ยงโรงพักอยู่
แต่ก็ยังไม่เหิมเกลิมถึงขนาดนี้

ตำรวจในเวลาไปซูเอีย กับคนทำผิดกฎหมายเนี่ย

เรื่องผลประโยชน์เรื่องตั้งบ่อนเรื่องค้าของเถื่อน
ก็ไม่ได้ทำร้ายสังคมมาก
แต่นี่ ไปสมคบคิดกันหาผลประโยชน์จากการทำเว็บพนัน
ตำรวจไม่รู้เหรอครับว่าไอ้เว็บพนันเนี่ย
มันทำลายเยาวชนทำลายอนาคตของเยาวชน
ทำลายสังคมทำลายครอบครัว
ทำลายเศรษฐกิจทำลายการศึกษาทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
เด็กเยาวชนเนี่ยเสียอนาคตไปแล้วเท่าไหร่
เพราะติดเกมการพนันออนไลน์
ครอบครัวแตกแยกล่มสลายบ้านแตกสาแหลกขาดไปเท่าไหร่แล้ว
เพราะ เรื่องการพนันออนไลน์
มีคนฆ่าตัวตายไปเท่าไหร่แล้วมีคนติดหนี้การพนัน
หาทางออกไม่ได้ ไปเท่าไหร่แล้วที่ฆ่าตัวตาย
แล้วการเปิดเว็บพนันเนี่ย มันก็ทำกันได้ง่าย
ใช้ตำรวจคุ้มครองแลกผลประโยชน์
แต่นี่ตำรวจไปเป็นตัวตั้งตัวตีซะเอง
อันนี้ ต้องเรียกว่า ขอโทษนะอุบาทชาติชั่ว
สำนักงานตำรวจแห่งชาติควรจะอับอายกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อับอายแล้วจะทำยังไงต่อ อับอายแล้วถ่ายบาปสิครับ
เร่งจัดการแก้ปัญหานี้ให้ได้ผลกว่าที่ผ่านมา
เพราะที่ผ่านมาระบบที่ใช้อยู่มันแก้ปัญหาไม่ได้ผล
ทำไมถึงแก้ไม่ได้ไม่ได้ผล
พอ ตำรวจถูกจับได้ว่ากระทำผิด
วิธีการเดิมที่ผมได้ยินมาตั้งแต่หนุ่มก็คือ
ย้ายเข้ากรุ ตั้งกรรมการสอบตั้งเจเลสอบ
วิธีการสอบก็สอบกันไปเรื่อย
พอเรื่องเงียบก็ค่อยปล่อยคืนไปสู่ตำแหน่งหลัก
บางคนกลัวสังคมจะรู้กลัวนักข่าวจะรู้เปลี่ยนชื่อ
หรือถ้าลงโทษก็ลงโทษกันเบาวิว
ย้ายไปอยู่ประจำย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่มีผลประโยชน์
คือเล่นลิเกกัน เล่นลิเกตบตาสังคม
ท่านเคยดูลิเกไหมล่ะครับ เวลา ผู้ร้าย
มันใช้พระขันแทงตำรวจเนี่ย แทงแทงพระเอกเนี่ย
พระเอกก็จะยกมือแล้วให้พระขันไปหนีบรักแร้ไว้
แล้วก็นอนตาย อันนั้นน่ะลิเก
ตำรวจก็เล่นลิเกกันแบบนี้ มันถึงไม่กลัวครับ
ประเทศอื่นที่เขาจัดการเรื่องตำรวจสำเร็จเนี่ยไปดูเถอะ
เขาเอาจริงเขาไล่ออก เขายัดเข้าคุก
เขาไม่หน่อมแน้มเหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่หน่อมแน้ม
น่อมแน้มมาจนกระทั่งไม่กลัวอันที่สอง
ต้นเหตุมาจากการถอนทุน
นายตำรวจที่ไปอยู่เป็นผู้บัญชาการเป็นผู้การเป็นผู้กำกับในพื้นที่เงินพื้นที่ทองเนี่ย
ท่านอย่านึกว่าอยู่ เขาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วไปนั่งดังนั้นได้เฉยนะ
มันมีต้นทุนครับ ต้นทุนคือระบบเส้นสายต้นทุนคือการซื้อตำแหน่ง
ไม่ว่าจะซื้อตำแหน่งโดยจ่ายสด หรือขอไปอยู่ก่อนแล้วหาส่งให้เดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่
มันเจอเข้าอย่างนี้ แล้วถ้าไม่ไปทำมาหากินแบบนี้จะเอาที่ไหนส่งครับ
เรื่องที่ผมพูดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่คนไม่รู้นะครับ
เขารู้กันทั้งนั้นเขารู้กันเยอะแต่มันแก้ไม่ได้
มันแก้ไม่ได้เพราะระบบถอนทุน
ระบบต้องซื้อตำแหน่ง ระบบที่ส่งสวยกันแบบนี้
แล้วเวลาผู้หลักผู้ใหญ่ ขึ้นมาบริหาร ตำรวจในระดับไหนก็ตามแต่
ก็จะทำทีว่าอบรมลูกน้องอย่าไปยุ่งกับเรื่องผลประโยชน์
เราต้องช่วยกันเราต้องทำงานซื่อสัตว์สุจริต
ขอโทษครับ เราเอาผ้าขี้ริ้วเปื้อนๆเนี่ยไปเช็ดกระจก
เช็ดให้ตายมันก็ไม่สะอาด มันต้องทำผ้าขี้ริ้วให้สะอาดก่อน
ถึงไปเช็ดกระจกได้ที่ผ่านมาเอาผ้าคีริ้วเปื้อนๆไปเช็ดกระจก
มันเช็คได้ครับ ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้มันมาถึงจุดที่คิดว่า
มันต้องทำอะไรสักอย่าง มันเป็นต้นตอที่ฝังลากมายาวนาน
เราเปลี่ยนนายกมาไม่รู้กี่คน
เปลี่ยนผบตรมาไม่รู้กี่คน เปลี่ยนรัฐบาลมาไม่รู้ตั้งกี่รัฐบาล
ไม่เคยแก้ปัญหานี้ได้ ผมเคยไปนั่งเป็นกรรมธิการ
ร่างพรบตำรวจ ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ตอนนั้นก็คาดหวังว่า
พรบใหม่ออกมาน่าจะช่วยได้นี่เห็นเขาปฏิรูปตำรวจ
ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้แต่ทั้งหมด ไปไม่รอดครับ
ไปไม่รอดแก้ได้ไม่จริง
มีคนบอกผม เขาบอกว่า ถ้าไหนๆก็จะตายแล้วลองเปลี่ยนหมอไหม
ผมถามว่าอะไร เขาบอกว่าตอนนี้ เห็นพลพรรคของก้าวไกล
เขาฮึ่มกันอยู่ กับเรื่อง การปราบสวยในทุกวงการ

สังคมควรจะมีความหวังไหมว่าถ้าสมมุติก้าวไกล ได้เป็นรัฐบาล
คุณพิธาเป็นนายก คุณพิธาคุมสำนักงานตำรวจ
จะมีความเปลี่ยนแปลงในตำรวจเกิดขึ้นไหม
เอานี่คนก็แอบมีความหวัง คือเขาไม่ได้คิดว่าจะแก้ได้
แต่เขาบอกว่าไหนคนไข้จะตายอยู่แล้วเนี่ยลองเปลี่ยนหมอไหม
ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ดีขึ้น ก็ทำใจ อันนี้ก็เป็นความหวังของคนนะ
เป็นความหวังของคนเพราะมันมาถึงจุดที่ ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง
ไม่ไหวแล้วจริงๆครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ